ดูความคืบหน้าเหตุที่มีสองชาวลาวนะคะ ที่ถูกฆาตกรรมค่ะ ตอนนี้ตำรวจกาฬสินธุ์ก็ได้คุมตัวสิบชายต้องสงสัยนะคะ
มาสอบปากคำเข้มเรียบร้อยแล้ว รวมถึงระดมชุดสืบสวนแกะรอยก่อนที่เหยื่อทั้งสองจะถูกยิงศีรษะทิ้งอำพรางหมกป่า
เบื้องต้นก็เชื่อว่าคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสามคนค่ะ ชุดสืบสวนทั้งสถานีตำรวจภูธรกุชินาราย
ชุดเฉพาะกิจตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์และชุดสืบสวนภาคสี่เร่งไล่ล่าคนร้ายที่ก่อเหตุใช้ปืนยิงศีรษะนางกองคำวัย สี่สิบ ปี
และนางสาวจันสมรวัย ยี่สิบหก ปี ชาวเมืองชัยบุรี แขวงสวรรณเขตประเทศลาว

พันธุ์ตำรวจเอกประสิทธิ์จำปาทุมผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกุชินารายบอกว่า
ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้ตัดประเด็นปมสังหารไหนทิ้ง
แล้วก็จะให้น้ำหนักไปทางฆ่าชิงทรัพย์และการผัวพันยาเสพติด
ซึ่งก็ต้องใช้ระยะเวลาในการสอบสวน
จากการสืบสวนพบว่าผู้ตายทั้งสองคนเดินทางข้ามฝั่งจากประเทศลาวมายังไทย
เมื่อวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมช่วงบ่าย
แล้วก็คาดว่าน่าจะถูกกักตัวและถูกฆาตกรรมในวันนั้น
เมืองต้นเชื่อว่าคนร้ายมีไม่ต่ำกว่าสามคน
และหนึ่งในนั้นน่าจะเป็นคนในพื้นที่
เพราะรู้จักทั้งป่าและทางเข้าออก
ซึ่งเป็นจุดทิ้งศพเป็นอย่างดี
ล่าสุดตำรวจคุมตัวผู้ต้องสงสัยเป็นชายไว้แล้วสิบคน
อยู่ในขั้นตอนของการสอบปากคำ
ส่วนรายละเอียดยังไม่สามารถเปิดเผยได้มาก
ขณะเดียวกันหลังญาติของผู้เสียชีวิตที่เดินทาง
ข้ามมาจากประเทศลาวเข้าให้ปากคำ
และยืนยันตัวบุคคลกับทางตำรวจแล้ว

พื่อให้ญาติเดินทางไปรับศพตามความประสงค์ต่อไปค่ะ